ไปดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในหมู่บ้านแห่งหนึ่งที่จังหวัดสมุทรประการค่ะ
เป็นการวิวาดกันระหว่างลูกบ้านกับรอปภ.
นะคะแล้วก็เกิดการชุนละมุนชกต่อยกัน
สุดท้ายเนี่ยมีผู้บาดเจ็บหนึ่งคนก็คือลูกบ้านนะคะถูกแทงค่ะ
อันนี้คุณผู้ชมค่ะนี่คือภาพที่กล้องวงจรปิดจับภาพเอาไว้ได้เพื่อนๆรปภต้องต้องมาแยกออกต้องมาแยกออกไปนะคะ
เห็นเขาสวมชุดแบบนี้เพราะว่าเขาออกเวรแล้วแล้วมีการกลับมาอีกรอบนึงนะคะ
แล้วสุดท้ายเนี่ยก็ชุนละมุนกันมีการเอามีดออกมาแทงมีคนบาดเจ็บก็คือลูกบ้านที่เป็นคู่กรณีกันนะคะ
ข้อมือซ้ายเนี่ยเย็บไปเจ็ดเข็มนี่คือเหตุการณ์เมื่อวานนี้ตอนเช้าๆนะคะ
ผู้สื่อข่าวไปพบกับนายวิเชียนอายุ สี่สิบ ปี ลูกบ้านที่บาดเจ็บนี่แหละค่ะ
แล้วก็เล่าให้ฟังบอกว่า ช่วงกลางคืนวันที่ ยี่สิบห้า มกราคมเนี่ยเขาเดินเล่นอยู่หน้าบ้าน
แล้วรอปภขับรถกอล์ฟมาตรวจดูความเรียบร้อย
ช่วงที่ขับหน้าบ้านเขาเนี่ยรอปภเร่งเครื่องพุ่งมาหาเขาเหมือนจะชน
เขาก็เลยถามว่ามีอะไรหรือเปล่า
เพราะว่าเขาสังเกตว่ารอปภมีพฤติกรรมแปลกหลายครั้งพูดแซวทั้งๆที่ไม่ได้รู้จักกัน
ครั้งนี้เป็นหนที่สามก็เลยรู้สึกโกรธนะคะที่มาขับรถกอล์ฟเฉียวก็เลยต่อว่าไปค่ะ
แล้วทางลูกบ้านนะคะก็บอกว่ารอปภคนนี้หลังจากนั้นก็เรียกพักพวกมานะคะ
ซึ่งมีทั้งคนขี่มอเตอร์ไซค์คนขับรถตู้มาวนเวียนหน้าบ้านเขาเลยแจ้งตำรวจค่ะ
แต่พอตำรวจมาคนกลุ่มนี้ก็สลายตัวไป
พอเช้าเนี่ยนะคะนายวิเชียนก็เลยไปที่สำนักงานหมู่บ้านจะไปแจ้งเรื่องนี้นะคะ
ปรากฏว่านายวิเชียนขับรถออกไปซื้อของที่ร้านขายของชำนอกหมู่บ้าน
แล้วก็ไปเจอกับรอปภคนนี้เข้าก็เลยทำให้ปะทะคารมกันค่ะ
นายวิเชียนอ้างว่าคู่กรณีให้ของลับเขา
เขาเลยท้าทายกลับให้มาเคลียร์กันที่ป้อมยามหมู่บ้าน
เนี่ยค่ะก็เลยมาเจอกันตรงป้อมยามอย่างที่เราเห็นในคลิปนี่แหละค่ะ
เกิดการชุนละมุนกันแล้วมีการชักมีดขึ้นแทงค่ะ
แล้วก็มีรอปภของหมู่บ้านที่เข้าเวรอยู่เนี่ยมาห้ามมาแยกออกค่ะ

มึงเป็นนักหนาผมก็ยืน
แล้วทำไมอะปุ๊บเขาก็ ชกผมเลย
แต่ชกมาผมใส่หมวกกันน็อกอยู่

พอติดหมวกกันน็อกปุ๊บผมก็ใส่คืนเลย

พอลุกขึ้นมาปุ๊บเขาชักมีด

มึงไปล็อกเพื่อนมึงอะเพื่อนมึงมีมีด

แทง แทงไม่โดนปุ๊บ

จังหวะเขาถนัดขวาผมยืนหันหน้าเหมือนพี่อย่างนี้

ถ้าไม่มีนาฬิกาไม่รู้จะเป็นยังไงนะ

ที่บาดเจ็บเย็บที่แขนหลายเข็มเลยนะคะ

หลังจากเกิดเหตุการณ์ขึ้นเนี่ยก็ถูกไล่ออกจากงาน
แล้วก็บาดเจ็บเหมือนกันนะคะบาดเจ็บที่หน้าเย็บด้วยนะคะ
แล้วก็ถูกต่อยนะคะตอนนี้ยังรักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาล
เพราะว่ามีโรคประจำตัวเป็นโรคหัวใจ
นายนิวัฒน์ชี้แจงบอกว่าจริงแล้วเนี่ยรู้จักกันนะ
ทักทายพูดคุยกันกับลูกบ้าน
เพราะว่าทางฝ่ายคุณวิเชียนเคยซื้อของมาให้
แต่ช่วงนึงเขาหายไปรักษาตัว
พอกลับมาเนี่ยคุณวิเชียคงจำไม่ได้
คืนนั้นที่ขับรถก๊อฟเข้าไปเนี่ยก็จะไปทักทาย
แต่กลับถูกอีกฝ่ายนึงด่ายาบคายกลับมา
ก็คาดว่าน่าจะเมาเพราะว่าเขาดื่มเหล้ากันอยู่
ยืนยันว่าไม่ได้ยกพวกมาทำร้ายนะคะ

หัวหน้างานเรียกให้กลับมาชี้แจงเรื่องนี้
แล้วไปเจอคู่กรณีระหว่างทาง
อีกฝ่ายหนึ่งก็ท้าทายให้มาเคลียร์กันหน้าหมู่บ้าน

เขาชักมีดออกมาสะบัดไปโดนแขนคู่กรณี

ผมต่อยสวนคืนเนี่ยเอาคือเราผมเป็นคนเป็นโรคไปแล้ว

เขาก็ตกกระชากผมเข้าไปข้างใน
แล้วก็โดนนะฮะโดนแตกยับเลย
ผมก็ลุกได้ผมก็ใช้มีดปอกผลไม้ครับ
มีดแหลมมีดไปแหลมอะ ครับผม
นั่นแหละก็สะบัดแทงเขาไปสะบัดว่า
คือที่เขาโดดจะโดดมาต่อยผมนะครับ
โดดคือว่าคนหนึ่งหลังคามาแล้วเขาตัวใหญ่ไง
เขาก็โดดจะต่อยผมหรอกผมก็สะบัดสะบัดมีดไป

เอาพูดง่ายๆเลยผมถูกกระทำก่อน
อะแน่นอนเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นทางหมู่บ้าน
ตอนนี้ก็สั่งเปลี่ยนบริษัทรปภทันทีนะคะ

เรื่องทางคดีพนักงานสอบสวนสภเมืองสมุทรประการ
เรียกทางฝั่งลูกบ้านมาสอบปากคำเพิ่มเติม
และเมื่อรอปภคู่กรณีรักษาตัวหายดี
ก็จะเรียกมาให้ปากคำอีกครั้งหนึ่งค่ะ